คุณผู้ชมคะส่วนการประกอบพิธีทางศาสนาให้กับกำลังพลที่เสียชีวิตจากเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปาง
คือทางครอบครัวนะคะได้ขอให้ทางกองทัพเรือนำร่างกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด
ร่างของพันธาเอกสมเกียรติหมายชอบอะค่ะทางครอบครัวขอให้กองทัพเรือส่งไปที่บ้านเกิดที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ
ให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศนี้ค่ะ
พี่สาวของพันธาเอกสมเกียจหมายชอบนาวิกโยธินจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทาง
และเคาะโลงบอกน้องชายให้กลับบ้านไปอยู่กับพ่อที่บ้านเกิด
ที่ตำบลคูตันอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์
มีเจ้าหน้าที่กองทัพเรืออำนวยความสะดวกนะคะ
ทั้งเรื่องของยานพานะและกำลังพล
ขณะเดียวกันก็มีนายทหารที่เป็นเพื่อนร่วมรุ่นของพันธาเอกสมเกียรติ

นับสิบคนมาช่วยกันยกโลง
และเคาะโลงเคาะรถ

และถ่ายรูปกับเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายที่ท้ายรถ
ก่อนรถจะเคลื่อนร่างออกจากสาราชาปณสถานกองทัพเรือ
อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ท่ามกลางความเสียใจของเพื่อนทหาร

นางวันนาพี่สาวของพันธาเอกสมเกียจบอกว่า

เพื่อไปสวดพระอภิษฐรรมที่วัดแถวบ้านนะคะ
ครั้งสุดท้ายที่เจอน้องชายน้องชายสั่งเสียเอาไว้

ขอให้ช่วยเลี้ยงลูกวัยสิบขวบให้ด้วย

ขอให้พากลับบ้านค่ะ

ว่าพูดแบบนี้เนี่ยหมายความว่ายังไง

อยู่ด้วยกันนานแบบนี้แหละนะ

อาชีพแบบนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ

แต่ไม่คิดว่านั่นจะเป็นคำสั่งเสียครั้งสุดท้าย

กลับบ้านให้เร็วที่สุดค่ะ
มีเรื่องอะไรคือบอกทุก
ครั้งสุดท้ายที่ไปบ้านเขาบอกว่า
ถ้าผมตายนะฝากดูหลานด้วยนะ

ผมอาชีพอย่างนี้พี่ผมก็ไม่แน่นอน
แต่ว่าถ้าผมตายก็สบายผมทำไว้หมดแล้ว
แม่ก็สบายลูกผมก็สบาย
พี่ก็เลยว่าพี่ไม่อยากได้หรอก

ถึงจะยากจะจนยังไงก็ขอให้ได้เห็นอาการพี่น้อง
แล้วกอดพี่กอดพี่แน่นมากครั้งสุดท้ายที่ไปบ้าน

คุณผู้ชมคะซึ่งกำลังพลท่านนี้ค่ะ
พันธาเอกสมเกียจหมายชอบท่านอายุสี่สิบห้าปี
มีรายงานว่าระหว่างการช่วยเหลือจากทะเลเนี่ยนะคะ
จริงแล้วตอนแรกพันธาเอกสมเกียจท่านยังมีสัญญาณชีพอยู่
แต่ร่างกายท่านอ่อนแอมากอยู่ในทะเลนาน
ขาดน้ำส่งผลให้เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
ระหว่างการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
แต่เดิมมีการแจ้งชื่อว่าเป็นพันธาเอกจีรวัตรเจริญศิลป์
แต่เมื่อวันที่ยี่สิบสองธันวาคมก็คือเมื่อวานนี้
ศูนย์พิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ได้ยืนยันว่านี่คือพันธาเอกสมเกียจ
ซึ่งมีญาติเป็นผู้ยืนยันนะคะ
ขณะเดียวกันตลอดทั้งวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
จากครอบครัวของพันธาเอกสมเกียจหมายชอบนะครับ
ยังมีครอบครัวของจ่าเอกจักรพงศ์ภูลผล และพลทหารอัครเดชโพบัตร
เดินทางมาติดต่อขอรับศพกลับไปประกอบพิธีที่บ้านเกิดที่จังหวัดสุราธานี
โดยพลเรือโทสมบัตินาราวิโรธเสนาธิการกองเรือยุทธการ
ในฐานะผู้มนุยการศูนย์ประสานงานช่วยเหลือกำลังพลเรือหลวงสุโขทัย
บอกว่ากองเรือยุทธการได้อำนวยความสะดวกในการจัดรถหรืออากาศยาน
เพื่อการขนย้ายร่างให้กับทุกครอบครัว
การดำเนินการหลังจากนี้กองทัพเรือได้มอบหมายให้ศูนย์ประสานงาน
จัดนายทหารศัลยบัตรและเจ้าหน้าที่ทั้งทีมเยียวยาสภาพจิตใจครอบครัวผู้เสียหาย
ทั้งในพื้นที่สัตหีบและพื้นที่อื่นๆโดยตอนนี้ดำเนินการไปแล้วสิบกว่าครอบครัวครับ
มีญาติบางส่วนที่อยู่ในพื้นที่สัตหีบเนี่ย ก็ทางเราก็ดูแล ดูแลก็คือ ก็อย่างที่บอกครับจัดเจ้าหน้าที่ไปไปไปที่บ้านนะครับรวมทั้งก็จะดูแลเรื่องอาหารการกินให้ด้วยเนื่องจากว่า
ต้องเข้าใจว่าอาจจะเป็นเป็นเขาเรียกผู้นำครอบครัวซึ่งอาจจะตอนนี้ก็อาจจะ ถูกคล้ายๆเขาเรียกอะไรอะจากสิ่งที่เคยมีมันหายไปนะครับเราก็เราก็ดูแลก็คือเรามีทีมทั้ง ชมรมภริยานะครับ
ทั้งยี่สิบสามนายซึ่งวันนี้ล่าสุดก็พบอีกหนึ่งนายนะฮะ

คุณผู้ชมคะล่าสุดเมื่อช่วงหกโมงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
ร่างของพันธาเอกสมเกียจซึ่งล่าสุดได้รับเลื่อนชั้นยศ
เป็นนาวาตรีสมเกียจไปถึงที่บ้านเกิดนะคะ
ที่ตำบลคูตันอำเภอกับเชิงจังหวัดสุรินทร์
มีกองทหารเกียรติยศตั้งแถวรับอย่างสมเกียรติ
ครอบครัวถือภาพหน้าศพ บรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้าค่ะ
นายพิจิตรบุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
อันเชิญพวงมาลาสิบสองพวงมาวางหน้าศพ
และเป็นประธานในพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นเวลาสองคืน
และจะมีพระราชทานเพลิงศพในวันอาทิตย์นี้นะคะ
คุณแม่ค่ะคุณแม่บอกว่ามีลูกสี่คน
ผู้ชายสองผู้หญิงสองสามีเสียชีวิตไปแล้ว
นาวตรีสมเกียจเป็นลูกคนที่สอง
แต่งงานมีครอบครัวมีลูกสาวหนึ่งคนอายุสิบขวบนะคะ
เดือนก่อนลูกชายบอกว่าปีใหม่จะพาครอบครัวกลับบ้านมาหาแม่
เดี๋ยวจะแต่งตัวให้เต็มยดเลย
จะใส่ชุดหล่อให้แม่ได้ดู
แต่ถ้าผมเป็นอะไรไปก่อน

คือพูดเหมือนเป็นลางอะค่ะแม่บอกว่าพูดเหมือนสั่งเสีย
เหมือนเป็นการสั่งเสียของลูกชายเป็นครั้งสุดท้าย
เมื่อไม่กี่วันหลานฝันอีกค่ะ
ฝันว่าที่บ้านมีแต่คนใส่ชุดดำและจัดงานศพ
คาดคิดนะคะว่าในฝันนั้นจะเป็นลางบอกเหตุร้าย
ต้องมาจัดงานศพให้กับลูกชาย
ครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกันเขาว่ายังไงบ้าง
ครั้งสุดท้ายจะคุยกันเขามาก็แบบสั่งเสียแม่เนาะ
แม่ถ้าผมเป็นอะไรไปไม่ต้องร้องไห้
ถ้าผมเป็นอะไรไปแม่ก็สบาย
ก็แม่ก็บอกว่าแม่ไม่อยากสบายหรอก
เป็นอะไรไปไม่อยากอยู่อยากอยู่จนอย่างนี้แหละดีที่สุด

ก็บอกแม่แม่ก็บอกเขา

เขาพูดตอนก็มาสุดท้ายระวังมา

ก็โทรมาบอกแม่ว่าปีใหม่เขาจะมาหาแม่